มีเรื่องของป้ายหาเสียงอะค่ะที่คนอัดคลิป ติ๊กต็อก แล้วก็ไปแชร์ในโลกออนไลน์นะคะทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจดูเรื่องของป้ายหาเสียง
เชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นคลิปนี้แล้วล่ะมั้งที่จะมีผู้ชายเข็นรถวิวแชร์ให้ผู้หญิงที่เข้าเฝือกที่ขาค่ะ
คลิปนี้ค่ะ แล้วเหมือนกับว่าป้ายหาเสียงบังอะมันใหญ่อะมันบังอะเนี่ย ใช่ บนทางเท้ามันก็แคบอยู่แล้วอะเนาะไหนจะมีป้ายหาเสียงอีกอะไรอีกมันก็เลยต้องแบบเนี่ยลงมาเข็นกันริมถนน ก็ยิ่งอันตรายหรือเปล่า ไปต่อไม่ได้ อืม
เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะบริเวณตรงนี้อยู่ที่เขตปทุมวันค่ะทางเท้าไม่ได้ชำรุดอะไร แล้วก็ถนนที่เป็นทางเท้ามันก็จะแคบหน่อย
ครับ มีต้นไม้มีเสาไฟแล้วก็มีป้ายหาเสียงแบบนี้จริงๆ ชาวบ้านแถวนั้นค่ะคุณหน่อยอายุสี่สิบเก้าเดินมาบอกกับนักข่าวเลยบอกเนี่ยสามีเธอเดินทางเท้าตรงเนี้ยเมื่อวานหัวไปชนกับเหลี่ยมป้ายหาเสียง อืม
ป้ายหาเสียงเนี้ยไปผูกติดกับเสาไฟคือหัวไปชนจนกรอบแว่นหลุดอะ ดีที่เจ็บนิดหน่อยนะก็อยากจะวอนผู้สมัครทุกท่านขอความเห็นใจนิดนึง
พี่น้องประชาชนที่เดินทางเท้าอะมันลำบาก อืม
คือยิ่งถ้าเป็นพื้นที่ที่ฟุตบาทน้อยมันก็จะยิ่งยิ่งลำบากคือวางบนพื้นเนี่ยก็ก็ลำบากในการสัญจรอยู่แล้วแต่บางป้ายเนี่ยยกขึ้นสูงแล้วบางป้ายเนี่ยสูงระดับสายตาเมื่อวานสามีก็เดินผ่านเส้นนี้นะคะแล้วก็โดนไม้ที่ที่มันเป็นส่วนประกอบของป้ายเนี่ยที่โผล่มาด้านล่างเนี่ย ชนเข้าไปที่ตาเลย
แว่นกระจกแว่นเนี่ยหลุดออกมาเลยคือเขายังพูดว่าโอ้ถ้าเขาไม่มีแว่นนี่สงสัยตาคงเจ็บกว่านี้ มั่นใจไป อืม แล้วเวลาคนเดินสวนทางกันนะ มันมันจะเดินไม่ดีไม่ได้อืม ทีนี้ค่ะทีมงานพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองอะค่ะ
ก็ชี้แจงคลิปที่เกิดขึ้นนะคะเรื่องของคนเข็นวิวแชร์ค่ะ
แต่ ผมก็ เฉยๆ ไม่ได้ เสียใจ อะไรเพราะ เราไม่มีใครบังคับ ให้เรามาสมัครเราตั้ง ใจมา นะครับ ผมตั้งใจ ไว้แล้วก็เล่าให้ฟังว่า ลักษณะ การ ติดป้ายก็ติดขนานกับ ถนนไม่ได้ กีดขวางทางเท้าจนไม่สามารถเข็นรถไป ได้อย่างที่เข้าใจผิด กัน
ตอนนี้ก็แก้ไขแล้วเรื่องของการติดตั้งป้ายหาเสียงนะคะ

ดรเอสุชัชวีวันนี้ก็ลงพื้นที่หาเสียงแถวพญาไทย
ก็ไปเจอป้ายหาเสียงของตัวเองนะคะ
เหมือนกับว่าไปติดตรงทางเลี้ยว
เลี้ยวซ้ายทำให้ไม่เห็นทาง

คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะ ท่านเนี้ยเป็นคนนำป้ายเป็นแบบ ครับ
หาเสียงเล็กกระทัดรัดเป็นคนแรกเลยนะ

ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าใครเห็นป้ายเกะกะตรงไหนแจ้งผมเลยนะ
พยายามจะลดขนาดป้ายอยู่แล้วนะคะ

วันนี้รับสมัคร ผู้รับเลือกตั้งผู้ว่ากอทมแล้วก็สกกรุงเทพเนี่ย

สมัครผู้ว่ากอทมครั้งนี้เนี่ย
มีผู้ลงสมัครแข่งขันชิงตำแหน่งผู้ว่ากอทม

อืม อ่า
วันนี้สามสิบเอ็ดคนนะฮะ

จากทั้งหมดตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา
คือเคยมีผู้ลงสมัครมากที่สุดเนี่ยคือยี่สิบห้าคน

คราวนี้สามสิบเอ็ดคนนะฮะใครเบอร์ไหนอย่างไร
ท่านก็จดจำกันไว้นะครับเพราะว่าเยอะเหลือเกิน

ส่วนโพลต่างก็เริ่มทยอยออกมาในช่วงเวลานี้นะฮะ